มาดูกระแสเพลงฮิตอย่างเพลงพักก่อนของน้องมินนี่นะคะ
ปล่อยออกมาได้สักพักนึงแล้วตอนนี้ยอดวิวแตะสามสิบล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวว่าเพลงนี้เนี่ยเนื้อหามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า